เรียกว่าฝนอย่างที่เราเตือนกันไปใช่ไหมคะว่า หนักหนาใน หลาย ๆ พื้นที่กันเลยทีเดียวเรียกว่าน้ำป่าทะลักเลยนะคะหนัก หนามาก
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยร่วมกระตันยูจุดประจันตคามก็รับแจ้งเหตุมีน้ำป่าจากอุทยานเขาใหญ่เนี่ยค่ะ
เรียกว่าไหลหลากลงมาที่บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกสาวน้อย แก่งคลองนะคะ
อยู่ช้างคลานอยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวที่ลงไปเล่นน้ำเนี่ยติดอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเดินฝ่ากระแสน้ำกลับมาได้นะคะ
เดินทางไปถึงบริเวณน้ำตกสาวน้อยเนี่ยค่ะก็พบกับกระแสน้ำที่อันนี้สีแดงขุ่นมาเลย
แล้วก็ระดับน้ำมีปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้แคร่ไม้ไผ่จำนวนมากของร้านค้า
ที่เขาจะมีการตั้งเรียงรายอยู่บริเวณน้ำตกเนี่ยค่ะ
ถูกกระแสน้ำพัดพาไปด้วยหมดเลย
ส่วนนักท่องเที่ยวสามคนที่ลงไปเล่นน้ำ
ทราบว่าถูกพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ใช้เชือกขึงเอาไว้
แล้วก็เดินฝากระแสน้ำกลับมายังฝั่งตรงข้ามอย่างปลอดภัยนะคะ
จากการสอบถามก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากกำลังเล่นน้ำกันแบบสนุกสนานเลยค่ะ
ใดนั่นเองน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ไหลทะลักลงมาที่น้ำตกสาวน้อยนะคะ
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวต้องรีบว่ายน้ำหนีตายขึ้นมาด้านบนกัน
ส่วนนักท่องเที่ยวสามคนที่ติดอยู่
อันนี้เขาไม่สามารถหนีน้ำทันนะคะ
ก็เลยเกาะหินอยู่ฝั่งตรงข้าม
พ่อค้าแม่ค้าต้องลงไปช่วยกันนะคะ
ช่วยเหลือให้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัย
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการออกประกาศเตือน
อย่างที่บอกไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็บอกเลยว่าอันนี้ฝนยังตกหนักต่อเนื่องกันไปนะคะ

โดยจังหวัดที่คาดว่าฝนจะตกหนักวันที่ยี่สิบแปดนะคะคือวันนี้
แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่
อุตรดิษฐ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์

เลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่น

ภาคกลางนะคะนครสวรรค์อุทัยธานี
ชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรี
สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร
รวมถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วย

จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีเนี่ยสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด
ภาคใต้มีที่เพชรบุรีประจวบคิริขันระนองพังงา
ส่วนของวันที่ยี่สิบเก้านะคะถ้าเป็นภาคเหนือก็คือ
แม่ห้องศรเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตาก
กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์

จะมีที่เลยหนองบัวลำพูแล้วก็ชายภูมิ
ภาคกลางค่ะนครสวรรค์อุทัยธานี

ส่วนภาคตะวันออกที่ยังมีอยู่ฝนตกหนักนะคะ

พรุ่งนี้ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเลย
เพราะว่าฝนตกหนักในหลายพื้นที่

เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลา
อัดตัด้า

ขาวใส่ไทย
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ข้าวใส่ไข่สบกว่าไข่ใหม่กว่าเดิมข้าวเวลา
ข้าวใส่ไข่สบกว่าเดิมข้าวเวลา